สาวส่งพิซซ่าขี่มอเตอร์ไซค
แล้วก็หักหลบรถกระบะที่กำลังจะเลี้ยวกลับรถ

เพราะว่าเสียหลักแล้วก็ถลายกระแทกเสาไฟฟ้า
สาวส่งพิซซ่าเสียชีวิตนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูนาทีเกิดเหตุกันนะครับ
โอ้โหเนี่ยฮะรถกระบะที่มีกล้องหน้ารถกำลังกลับรถอยู่นะฮะ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์มาข้างซ้ายแล้วก็ฉลับ
เฉียวกันกับรถกระบะจนล้ม
และทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณใกล้เคียงปากซอยเอกชัยหกสิบสี่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะฮะ
และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอีกหนึ่งราย
ทราบชื่อของผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนนะฮะก็คือนาย

ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือนางสาวละลิตา
อายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นเอง

มีบาดแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่ง
แล้วก็มีบาดแผลใหญ่บริเวณศีรษะและใบหน้า
ทะเบียนหนึ่งขอไข่ดเด็กหกศูนย์เก้าศูนย์กรุงเทพ
ซึ่งเป็นของผู้เสียชีวิตก็ล้มอยู่ใกล้เคียงขอบฟุตบาท
เจ้าของรถก็คือนายยุทธนาอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
ซึ่งเป็นรถที่ติดกล้องหน้ารถ
อกจากนี้ที่บริเวณโคนต้นไม้ใหญ่ข้างทาง
ก็พบร่องรอยของการชนอย่างแรง
ที่ต้นไม้แล้วก็เสาไฟฟ้าด้วย
ทั้งนี้จากการตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถกระบะคันที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าขณะเกิดเหตุรถกระบะอย่างที่เห็นแล้วฮะ

เมื่อกลับรถมาได้เกือบถึงช่องเลนซ้ายของถนน
รถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตขี่มาด้วยความเร็ว

เสียหลักไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ก่อนจะถลายไปชนกับต้นไม้ใหญ่ริมฟุตปาดที่อยู่ใกล้กันอย่างแรงนะครับ
จนคนขับขี่ผู้หญิงเสียชีวิต
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนยังไม่แจ้งข้อกล่าวหากับใคร
ก็ต้องรอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายอาการดีขึ้นก่อนนะครับ
แล้วจะเชิญมาสอบถามถึงสาเหตุในครั้งนี้

ก็ต้องนำตัวไปสอบถามแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.
นะครับเอาไว้เพื่อประกอบสำนวนคดีทางกฎหมายนะฮะ